สวัสดีค่ะ สดใหม่ ข้าวใส่ไข่ ให้เยอะ กลับมาเจอกันกับวันค่าฝุ่นวันที่สาม
เขาบอกเขาไม่อยากใช้เวทีนี้

ก็เลยจะปรึกษาคุณว่าเราควรจะเสนอไหม ฮะไม่
แรกว่าเราไม่ได้ดัดจริตนะแต่มันแสบ
แน่นอนว่ามันเริ่มส่งผลกระทบเขาบอก
ในฐานะตัวเองต้องไปเจอข้างนอก
ที่มีความเสี่ยงทางด้านโรคปอดทั้งหลาย
หรือแม้กระทั่งโรคทางเดินหายใจ สามวันนี้

ที่มันมีเอฟเฟคกระทบกับสุขภาพโดยตรงจริง
นี่แหละเขาก็เลยมาพูดเรื่องนี้ว่า
ระบุว่าอากาศในช่วงเช้าอากาศลอยตัวไม่ดี
สภาพอากาศปิดลมสงบความเร็วลมส่วนใหญ่ต่ำกว่าสองกิโลเมตรต่อชั่วโมง
คือไม่มีการขยับนั่นเองนะฮะ
คุณภาพอากาศอยู่ในระดับเริ่มมีผลต่อสุขภาพคือสีส้ม
แล้วก็ลามไปถึงสีแดงคือมีผลต่อสุขภาพในบางพื้นที่
ที่มีค่าฝุ่นละอองเกินมาตรฐานรวม สี่สิบ พื้นที่ในกรุงเทพนะคะ
และปริมณฑลปริมาณฝุ่นละอองนั้นสูงขึ้นจากเมื่อวาน
คือริมถนนเนี่ยสูงนะเป็นสีแดงเลยเจ็ดสถานี

และผลกระทบที่มีผลกระทบต่อสุขภาพนั้นมีถึง สิบหก สถานีคือ
คือในกรุงเทพเฉลี่ยอยู่ในสีส้มและสีแดง นะฮะไม่มีไม่มีเขียวเลย อืม
แต่ถ้าเฉลี่ยเนี่ยก็ยังเป็นเหลืองแก่ แต่จริงแล้วมันหนักมาก
เพราะว่าเรามีการก่อสร้างเยอะนะฮะคาดการณ์ว่าพรุ่งนี้เนี่ยนะคะ
การลอยตัวของอากาศจะดีขึ้นเล็กน้อยแล้วอาจจะพัดแรงขึ้น
จะทำให้ฝุ่นละอองมีโอกาสเจอจังลงได้บ้างอันนี้คาดนะคะ
การว่าคุณภาพอากาศจะอยู่ในระดับที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ
คือยังไม่มีกระทบนะมีเขตอะไรที่หนักๆสมุทรสาครจังหวัดปริมณฑลของเรานะคะ
ก็ออกมาตอนเช้านึกว่าหมอกลงแล้วลงต่ำมันคุมต่ำด้วยค่ะ
บางคอแหลมอยู่ตรงไหนครับ บางคอแหลมตอนนี้เยอะสุดเก้าสิบเอ็ดแน่ คืออยู่ในระดับสีส้มถึงสีแดงหมดเลยนะฮะทีนี้การป้องกันแล้วก็อะไรต่อ
อะไรเนี่ยนะคะเขาบอกว่ากรมควบคุมมลพิษนั้นก็ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุมหารือ แนวทางในการดำเนินมาตรการในการป้องกันและการแก้ปัญหา
ควันดำที่เข้ามาในกรุงเทพมหานครจะจัดจุดตรวจจุดวัดควันดำเคลื่อนที่เร็วห้าชุดในเขตพื้นที่ชั้นใน
อันนี้คือจะใช่ไหมทำยัง อย่างตอนนี้คือที่ที่ที่กำลังคิดว่าจะต้องทำเขาคิดอย่างนี้ นะคะ
ซึ่งเขาว่ากันว่ามีควันดำเยอะมากนะคะรถเมย์เนี่ย
กว่า หนึ่งพันห้าร้อย คัน และจะตรวจให้ครบ สองพัน คัน
นอกจากนี้จะเพิ่มการตรวจรถตามพรบขนส่งให้มากยิ่งขึ้น
ร่วมกับทางบกจราจรและ จะ
กระทรวงคมนาคมสั่งให้รอฟอร์มหรือรถไฟเนี่ยนะฮะ

การขุดดินการเปิดหน้าดินให้หยุดไว้ก่อน

กรมฝนหลวงและการบินเกษตรนั้นจะเปิดหน่วยปฏิบัติการ

ที่จะบินเข้ามาทำให้ตรงที่มีฝุ่นเยอะเนี่ย
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมเป็นต้นไป
พจะฉีดพ่นแรงน้ำแรงดันสูงแปดคัน
วันนี้ฉีดแล้วที่ อโศกนะคะสูงมากอโศก

ฉีดลงมา มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ตกตกใจไง
ตายดีที่ฉันไม่เข้าตึกถ้าอย่างนั้นฉันจะต้องเปียกเป็นลูกหมามาแน่ๆเลยแองจี้
มอเตอร์ไซค์ไม่รู้ อันนี้ฝุ่นหายฝุ่นหายแต่มอเตอร์ไซค์แฉะ แองจี้มัน มอเตอร์ไซค์ก็หลบกันอยู่

ไม่ใช่ ปกตินี่คือที่ฉันต้องไปทำงานทุกเช้า

คุณแม่แล้วพอดีไงตอนแบบทุกคนเที่ยงครึ่งทุกคนออกมาทานข้าว

ไม่รู้ว่าจะไปฉีดตอนไหนไม่รู้ว่ารถมันเยอะทั้งวัน
ตรงนั้นมันก็ฝุ่นเยอะมันก็ต้องให้ฝุ่นน้อยลง

เปียกหมดอะ แต่เอาจริงๆนะ ได้อย่างเสียอย่างนะ
อยากจะบอกคำนึงว่าอโศกรถมันไม่มีช่วงไหนที่ไม่ติด
ไม่มีไม่มีแล้วมอเตอร์ไซค์ผ่านตลอดจริง
ฉีดตอนไหนก็เปียกเปียกยันเที่ยงคืน
เที่ยงคืนจะบางลงนิดนึง

ส่วนการกวาดล้างทำความสะอาดกทมก็จะควบคุมนะฮะ
แล้วก็จะเร่งคืนพื้นผิวการจราจรในการก่อสร้างรถไฟฟ้าเนี่ย
คือตรงนั้นมันจะฝุ่นเยอะให้หยุดให้หยุดก่อน
แล้วก็ห้าจังหวัดปริมณฑลโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นจะออกมา
ห้ามเผาไอ้ที่แจ้งแล้วก็ตรวจจับควันดำ
ถ้ารวมกันได้คือไม่ไปเพิ่ม
ไม่ใช่ไม่ไปเพิ่มเอาง่าย

ตอนนี้ที่ใสเลยก็ภูเก็ตนะฮะเป็นสีเขียว
โคราชไม่ใช่ว่ารอดนะฮะเขาใหญ่ที่เรารู้สึกว่า
โอโซนเยอะ โอโซนก็ก็ ดีไหม
ก็มีโอกาสก็ดีแต่ก็มันก็เหลือง
แต่ถ้าจะให้ดีมันคือมันจะต้องออกนอกแบบว่า
ไปอยู่ในพื้นที่ที่มีลมผ่านได้จริง

ซึ่งแถวนี้เขาบอกว่ามีการทดสอบแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองด้วย
อากาศยานไร้คนขับนะตอนนี้
คนไทยเองพยายามหาวิธีแล้วนะฮะ
ที่จะพ่นละอองน้ำผสมกับสารดักฝุ่น
แล้วก็ขนาดเล็กในอากาศเพื่อไม่ให้เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะฮะ
วันนี้สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ
แล้วก็ประสานพันธมิตรจากหน่วยงานภาครัฐ
เราจะลองดูไม่แน่ประเทศไทยอาจจะเป็นประเทศที่
ได้ใช้ความรู้ความสามารถในการกำจัดฝุ่นนี้ได้
เพราะคนเขาก็ถามหากันว่าแล้วเราจะแก้กันยังไงอะเราจะแก้กันยังไง
อย่างที่วันนี้รู้สึกจะมีข่าวเขานำเสนอ

ซึ่งเราเห็นเนี่ยอังกฤษเองก็เคยมีปัญหาอย่างนี้
มีคนตายถึง หนึ่งหมื่นสองพัน คนแต่นั่นมาหลายปีมากๆแล้ว
คนตายเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน คนเลยนะฮะ

ตอนนั้นคืออุตสาหกรรม

ห้ามรถเข้าชุมชน
ห้ามเข้าที่ชองเลเซไม่ให้เข้าเลยแล้วก็ปิด
แล้วก็ปิดเกาหลีก็ปิดฐานหิน

คือของเราหนักแต่ทางใต้ของเรารอด
ใช่เพราะว่าอากาศมันผ่านทางนี้พอดี

เวียดนามก็หนัก วันนี้ไปซื้อเครื่องฟอกอากาศนะ

ปรากฏว่าเครื่องฟอกอากาศไม่มี

แต่ต้นนี่รวยแล้วเนี่ย นะเอ้า
อีกหนึ่งข่าวทำไมทุกวันนี้มีแต่ข่าวแบบว่า

อะไร นะฮะคนแห่แชร์คลิป

ทำทีท่ามีปืนแล้วไปขู่ยิง

ผู้คนในโลกออนไลน์เนี่ยพากันแชร์คลิปจากเพจหัวร้อนฮะ

เร่งติดตามล่าชายคนหนึ่ง

คู่ผัวเมียหรือคู่สามีภรรยาคู่หนึ่ง

ไม่ยอมถอยรถให้
ไม่ยอมถอยรถให้กับผู้ชายคนดังกล่าว
เข้าจอดข้างทางคือตัวเองเนี่ยจะเข้าไปจอดรถ
แค่แบบว่าไม่ยอมถอยรถให้เขาจะฆ่าเขาเลยคุณ
โดยในคลิปเนี่ยเผยให้เห็นว่าระหว่างที่สามีภรรยาคู่หนึ่งขับรถบนถนนอยู่นั้น
จู่ๆรถเก๋งคันที่ขับ อยู่ด้าน หน้าเนี่ยได้จอดอยู่ข้างหน้าโอ้โห
แล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินฮะจากนั้นก็ได้ถอยหลังกลับมา
เกือบจะชนรถของคู่ผัวเมียคู่สามีภรรยาเนี่ย
ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องบีบแตร่ไล่ทำให้คนขับรถเก๋งว่า
เฮ้ยมาบีบแต่ไล่ฉันทำไมไม่พอใจ
เปิดกระจกมาตะโกนใส่ก่อนที่จะเปิดประตูรถพร้อมทำท่าคล้ายว่าเอ้ย
ปืนนะ ผ้านี่มีปืนนะออกมาด้วย
ทำให้คู่ผัวเมียเนี่ยนะฮะพยายามบอกว่ามีรถอยู่ข้างหลังไม่สามารถถอยได้
เขาก็พูดดีนะฮะที่ถอยไม่ได้เพราะมีรถอยู่ข้างหลัง
ถอยไม่ได้ชายดังกล่าวด่าแบบอารมณ์รุนแรง
แล้วก็กลับขึ้นไปที่รถเหตุการณ์ก็ยุติ
ทั้งนี้เมื่อคลิปดังกล่าวได้มีการเผยแพร่ออกไปเนี่ย
ทำให้มีคนเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากโดยส่วนใหญ่เนี่ย
เขาบอกเฮ้ยพฤติกรรมรุนแรงไปไหมวะ
เพราะขับรถมาดีไม่มีสัญญาณว่าจะหยุดจอด
เขาก็จอดอยู่เขามารอรอรอรอจอดอยู่แล้ว
จะถอยจอด ถูกแล้วอารมณ์เกี้ยวกาดขนาดนี้เลยเหรอ
ตัวเขาเองคงเห็นว่ารถข้างในจะออกเมื่อกี้นี้

ถ้าสมมุติเอาง่ายแค่เดินมาบอกว่าขอโทษนะผมจะถอยรถเข้าจอดหน่อยได้ไหม

ขณะเดียวกันวันนี้ปรากฏว่าชาวเน็ตก็บอก
เฮ้ยเนี่ยหลักฐานมีให้เต็มแล้วหน้าก็เห็นชัดแล้วเรียก
ให้ตำรวจเรียกมากล่าวตักเตือนหน่อยไหม
ว่าอารมณ์เขาเป็นยังไงจิตใจปกติไหมอะไรยังไง

นี่ผิดผิดกฎจราจรนะ คือคุณจะถอยย้อนอย่างนี้ไม่ได้ นอกจากจะเป็นอันนี้มันถนนสาธารณะ
มันไม่ใช่ถนนในซอย ถนนใหญ่ด้วย เนาะแล้วก็แล้วคู่สามีภรรยาเขาก็ตกใจว่าเฮ้ยเขาทำอะไรผิดวะ
เขาทำอะไรผิดแล้วทำท่าเหมือนเราไม่รู้ว่าเขามีปืนหรือเปล่าแต่เชื่อว่าไม่มีหรอก แต่ท่าของคุณมันขู่คน
ท่าของคุณมัน จริง กิริยา ก้าว เดี๋ยวนี้ยิงกันตายง่ายมากเราเห็นข่าวทุกวันเลยแบบนี้ ใช่น่ากลัว ฮะ
เอาไปห่วงฉันมาหล่อนเป็นห่วงตัวฉันตัวหล่อนก่อนนะแองจี้
ไม่ค่อยได้ไปไหนกันแต่คุณแม่เดินทางบ่อยไง ฉันเดินทางไปไหนฉันก็อยู่บ้าน
คุณแม่เดินทางไปช่วยคนหลายๆคน อีบ้า
ไปอีกข่าวหนึ่งค่ะขึ้นไปที่จังหวัดลำปางค่ะอยู่ที่ทางขึ้นวัดม่อนพญาแช่
ตอนนี้มีสุนัขเกลื่อนถนนเลยค่ะพี่ออกลูกออกหลานอะไรกันมาเนี่ย
เรียกว่าเป็นสุนัขจรจัดถูกเอาไปทิ้งริมทางมากกว่าสามร้อยตัว
ก็กลายเป็นปัญหาหนักเพราะว่าตอนนี้กลายเป็นว่าเริ่มขาดน้ำอาหารก็ไม่มีด้วยอย่างนี้
ก็คือมีชาวบ้านไปแจ้งกับผู้สื่อข่าวบอกว่าตอนนี้เนี่ยพบสุนัขจรจัดเป็นจำนวนมาก
คลอดลูกออกลูกแล้วก็ออกมาเดินวิ่งเล่นกันเกลือนเต็มถนนทางขึ้นเลย
ทีนี้เนี่ยระยะทางตรงนั้นเนี่ยทางขึ้นไปวัดประมาณห้ากิ
โลเมตรอะพี่สุนัขก็ออกมาเดินบางทีก็ออกมานอนอยู่กลางถนน
บางทีทำให้คนที่ขับรถขึ้นไปเนี่ยอาจจะไปชนเขาก็ได้
บางทีก็ไม่ได้ระมัดระวังชนบางทีก็เสียชีวิตบางทีก็บาดเจ็บ
ทีนี้ไอ้ผ่านมาถึงเจ้าหน้าที่ของทางสำนักงานประสุทธิ์จังหวัดลำปาง

เคยเข้ามาจับสุนัขจรจัดจากแนวป่าละเมาะริมทางขึ้นวัดม่อนพญาแช่เนี่ย
ออกไปแล้วเป็นจำนวนมากนะเคยทำไปแล้วแต่
ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนนำสุนัขเนี่ยมาปล่อยอีก
ไปปล่อยอีกดังนั้นก็ออกลูกออกหลานออกลูกออกหลานกันมา
จำนวนก็มากขึ้นเรื่อยทีนี้เนี่ยพอไม่มีการทำหมัน
ไม่มีการฉีดวัคซีนก็ทำให้สุนัขเพิ่มจำนวนขึ้น
เป็นจำนวนมากอย่างเห็นได้ชัดนะคะซึ่งขณะนี้ถือว่าริมถนน
แล้วก็บริเวณป่าละเมาะตรงสองข้างทางตรงนั้น
สุนัขจำนวนมาก จริง ๆสามร้อยประมาณนะพี่ เป็นร้อยร้อย
ทีนี้เนี่ยตอนนี้เขาก็คาดว่า สุนัขพวกนี้เนี่ยมันออกลูกออกหลานกันเยอะ
เขาก็คงอยู่ตรงนั้นเขาก็จะรอว่าเมื่อไหร่เนี่ย
คนจะแบบเอาอาหารไปให้มีผู้ใจบุญเอาอาหารมา
เอาน้ำมาให้ช่วงบ่ายเนี่ยตอนนี้อากาศทางนั้นก็จะร้อนทางเหนือ
สุนัขเหล่านี้ก็เริ่มขาดน้ำขาดอาหาร
ทีนี้เขาก็เริ่มกลัวกันว่าแบบอาหารเม็ดก็ไม่มี
น้องน้องสุนัขทั้งหลายก็จะทรมานหรือเปล่า อาหารก็ไม่มีเกิดสภาวะเครียดอีก
หรือว่าอาจจะเป็นโรคแบบเชื้อพิษสุนัขบ้าหรือเปล่า
ไก่กัดคนอีกเนอะ ใช่ก็จะกลายเป็นปัญหาที่มันตามมา
ก็เลยชาวบ้านบอกว่าอยากจะวอนให้ผู้เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยจัดการเรื่องนี้ให้ที
เพราะว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงในพื้นที่นี้มันเยอะมากจริง
ล้มตายไปเยอะนั่นแหละแล้วก็อาจจะแบบไม่สบายอย่างนี้
ตอนที่บอกว่าทุกคนกลัวต้องเสียภาษีหมาจำได้ไหม ค่ะ
โอ้โหตาย คนเอาไปปล่อยกันหมดเลย เต็มวัดเลย
แล้วเสร็จแล้วทุกวันนี้วัดเขาก็ขึ้นป้ายจะเห็นไหม
ไปสามวัดปล่อยปล่อยหมาในวัดเท่ากับทำบาป

ก็เลยไปหาตามกองขยะไปหาตามป่าละเมาะเนี่ยไปทิ้งกัน
ปรากฏว่าเออแปลกยิ่งไปอยู่ตามธรรมชาติหมามันออกลูกกันอย่างรวดเร็ว
ค่ะเขาอยู่กันเองของเขาเลยแล้วทีนี้ไม่ได้ควบคุมไงคะ

อ๋อเดี๋ยวนี้เขาต้องซื้ออย่างนี้แล้ว ใครไม่ซื้อสินค้าออนไลน์กันบ้างก็ไม่รู้
งจี้เธอเคยเจออะไรแปลกกลับมาหาเธอบ้าง

สั่งเลยช่วงหน้าได้
ทุกวันนี้สั่งของออนไลน์ต้องเช็คดี
ที่เขาเล่นแบบเล่นของผ่านแบบไลน์ได้

สมมุติเขาเราส่งไปเขาเปิดว่าอะเปิดตามนะอะไรเงี้ยกดอันนี้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ปล่อยของใส่เราผ่าน จริงๆคุณแม่ปล่อยผ่านไลน์เนี่ยนะ

คุณกึ้งส่งให้คุณแล้วแต่คุณไม่บอกใครนะครับว่า เขาส่งให้ฉันคนเดียวเขาไม่ได้ส่งให้คุณหนุ่ม

คุณมดดำคุณเลวมากครับ ตกลง

เดี๋ยวก่อนโรคจิตอีบ้าฮอร์โมนตกหรือไง
งงงบางทีต้องพานางไปฉีดฮอร์โมน

แล้วฮอร์โมนตกแล้วมันจะวุดวือไงเธอ

โอ้ยแต่ละ

แน่นอนวันนี้เป็นเรื่องเป็นราวที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน

ปรายศนีย์ตอนนี้อู้ฉันไปเดินสติตอนดึกแองจี้เอ้ย

รู้เลยว่าทุกวันนี้อาชีพพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มันเยอะมากนะ
แม้กระทั่งแบบว่า ทุกคนไปต่อคิว
เราคิดว่าปรายศนีย์ทุกวันนี้ กลายเป็นแบบสิ่งที่สำคัญ

ไปดู ยี่สิบสี่ชั่วโมงคือคนต่อแถวกันส่งของเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ กำไรสองร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วนับวันฉันก็ถามนี่เคยเจออะไรแปลกป่ะ
พี่หนูเคยเจอแบบว่าโกเต็กใช้แล้ว

แต่เขาต้องอันนี้เหรอหมายถึงว่าเขาสแกนดูก่อน
ก็นี่ไงขนาดนี้คุณคิดดูอันนั้นเราก็รู้สึกเราตื่นเต้นแล้วใช่ไหม

จริง เกงในใช้แล้ว

จะตบปากก่อนมาคุยกับฉันตอนไหนอีบ้า

ไม่ใช่ฉันดูเขาประมูลกันเถอะ

จริงมันก็จะมีผู้หญิงผู้ชายเนาะเธอเนาะ

พอหนูอึ้งหนูก็ตอบไม่ได้หนูก็ไม่เป็นที่รักของประชาชนสิคะสวัสดีค่ะ

แฟนเพจเฟซบุ๊คบริษัทปรายศนีย์ไทยเนี่ย
เขาโพสต์คลิปวีดีโอระบุข้อความว่า
ส่งน้องหลามยัดใส่กล่องมาแบบนี้

เลยอยากจะฝากเกี่ยวกับเรื่องสิ่งของต้องห้ามฝากทางปรายศนีย์ด้วย
คือสัตว์มีชีวิตดูสิ
สัตว์มีชีวิตเนี่ยที่จริงแล้วเขาห้ามส่งต่อกัน

วัตถุรามกอนาจารย์

วัตถุมีคมหรือไม่มีสิ่งหุ้มห่อ
แม้กระทั่งเงินธนบัตรแล้วก็สิ่งของปลอมแปลงที่ลอกเลียนแบบละเมิดลิขสิทธิ์

เช่นหนึ่งเครื่องยนต์ส่วนประกอบของเครื่องยนต์ทุกชนิด
แบตเตอรี่ทั้งหลายลิเทียมทั้งหลายเนี่ย
แบตเตอรี่ทุกชนิดรวมถึงอุปกรณ์สื่อสารติดตั้งแบตเตอรี่เนี่ยมันอันตราย
หรืออาวุธทั้งหลายเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยพวกนี้คือเขาไม่ได้ให้ส่งกัน
อยู่ดีนี่คุณส่งงูหลามกันอย่างนี้เลย นางห่อมาเองไงแล้วก็มาส่งเลยอัดแน่นไม่ให้กระดุกกระดิก
แล้วแล้วแปลกเหรอ แล้วสักแป๊บนึงมันก็กระดุกกระดิกได้เพราะงูมันก็แบบยืดหยุ่นได้ไง มัน
บ้าเมื่อก่อนก็ส่งตัวนิ่มกันเธอจำไม่ได้เหรอเขาเปิดมา
ตัวนี้มันไม่ค่อยเคลื่อนไหวแต่ไอ้นี่มันแป๊บนึงมันเคลื่อนไหว

เธอเขาส่งอะไรรู้ไหมตอนเมื่อก่อนเนี่ยที่เป็นข่าวอะ

แมวเพิ่งเกิดลูกแมวน้อยอะไรอย่างนี้

แล้วแมวมันร้องมันหิวมันคงเขาเอาแบบยังไงที่เป็นข่าวอะ

ปกติเวลาไปส่งพวกนี้เขา จะถาม อะเนาะว่าขายงูหลาม

ส่งอย่างอื่นไหมเจ้าหน้าที่เขาอาจจะไม่รู้จริงเหมือนกัน

ตรงหมอนข้างสงสารเขาหายใจไม่ออกด้วย
มันมีมั้ง ไม่มี เขาใช้ถามเอาพี่ปกติ

จากอันนี้มันพอดีมันเป็นสิ่งมีชีวิต

ถ้าเคอรี่เนี่ยถามเลยว่าแบบส่งอะไรคะ

ไม่หนูก็ห่อจากที่บ้านไป
แต่เขาจะถามทุกครั้งว่าคุณเอาอะไรมาส่ง

ไม่ได้ใครจะไปบอกว่าส่งงูอีบ้า

ใช่ไหมล่ะใครเขาจะรับ

แบบดิ้นได้อย่างนี้ใช่ไหมล่ะ

ส่งงูเห่ากับงูจงอาง

เพราะอะไรคงกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเปิดว้ายตายงูโผล่เนาะเนาะ

บางทีมีแบบเบบีแล้วแบบพาไปเดินห้าง

เพียงแค่ชั่ววูบนิดเดียวเท่านั้นเนี่ย
น้องน้อยนี่เกือบจะหวิดแบบว่าพลัดตกบันไดเลื่อนในห้างเลยนะคะ
อันนี้เกิดที่ประเทศจีนอยู่มณฑลเจียงสู้นะคะ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าวินาทีสุดช็อก

ที่เมืองอู่ซีมณฑลเจียงซูประเทศจีน
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะ
เด็กทารกแค่เก้าเดือนนะคะคนนี้อืม
เดินออกมาจากร้านอาหารโดยที่แม่ก็ไม่ได้รู้เรื่องเลย

ก่อนที่จะพลัดตกลงไปพร้อมกับรถเนี่ยแหละค่ะ

ใช่แต่อันนี้มันเป็นสวนสวนฝั่งขึ้นมาถูกไหมคะ
ทีนี้เนี่ยโชคดีมากดูที่พี่หล่น

คือโชคดีที่มีคนกำลังเดินขึ้นมา
ซึ่งอันนี้มันเป็นสวนสวนเลนพอดีไงคะ
เขาก็เลยช่วยเหลือเด็กทารกคนนี้เอาไว้ได้ทันอย่างปลอดภัย
ก็ไม่มีรายงานว่าน้องคนนี้ได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะ
มีรถด้วยส่วนหนึ่งแล้วมีคนเดินขึ้นมาด้วยก็มีคนช่วยได้พอดี
ถ้าเขาเดินไปลงในฝั่งที่บันไดเลื่อนลงเหมือนกัน

แต่ก็ต้องระวังนะเป็นแบบทิ้งน้องน้อยอย่างนี้ไม่ได้เลย

มาดูเรื่องอันดับผลงานของประเทศที่ลดความเหลื่อมล้ำ
ระหว่างคนจนกับคนรวยได้อย่างดีเนี่ยนะคะ
เป็นดัชนีพันธกรณีลดความเหลื่อมล้ำเนี่ยนะคะ
โอ้โอ้ตายตายตายตาย คุณพี่จะดูอะไร
จะเปิดไลฟ์พอดีเดี๋ยวก่อนคุณอ่านข่าวก่อนฮะ
เขาบอกว่าเผยแพร่ออกมาแล้วว่าประเทศที่ทำให้การเหลื่อมล้ำลดลงได้ดีที่สุด
ถึงแย่ที่สุดเนี่ยนะฮะโดยที่มุ่งเน้นไปที่ผลงานของรัฐบาลคือการใช้จ่ายด้านสังคมภาษีและแรงงาน
ที่ทำได้ดีที่สุดมี หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ประเทศคือเดนมาร์กเลิศที่สุด
มีความก้าวหน้าอย่างมากเกี่ยวกับนโยบายภาษีการใช้จ่ายด้านสังคมและการปกป้องแรงงาน
ซึ่งเดนมาร์กเนี่ยเขาทำได้คือปกป้องแรงงานหญิงที่ทำงานได้ดีที่สุดในโลกปกติแรงงานหญิงเนี่ยจะได้เงินเดือนน้อยกว่า
ส่วนอันดับแย่ไล่จากท้ายขึ้นมาแย่สุดคืออันดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ได้แก่ไนจีเรีย ลอง
ลองบ๊วยคืออุซเบกิสถานเฮติชาติเซียร่าลีโอนภูฐานมาดากัสการ์ลาวสิงคโปร์และบังคลาเทศ
นี้ไล่มาเรื่อยนะฮะเป็นประเทศที่ขาดการเอาจริงเอาจังที่จะลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำ
ระหว่างคนจนและคนรวย ส่วนสิงคโปร์เรากะว่าน่าจะดีใช่ไหมเพราะเขาจะมีอันดับหนึ่งที่ดีหลายต่อหลายอันดับ
แต่ปรากฏว่าเป็นประเทศร่ำรวยแต่กลับทำผลงานเรื่องลดความเหลื่อมล้ำได้ไม่ดี
แม้ว่าเขาจะปรับเงินเรื่องภาษีต่างนานาแล้วเขาก็ยังคงมีความเหลื่อมล้ำมากที่สุดอยู่
คือระดับที่ร้อยละยี่สิบสองอะเม็ดเงินที่ใช้จ่ายในสังคมเนี่ยถึงแม้จะไม่สูงนักก็ยังอยู่ในระดับที่
ต่ำคือแก้ไขไม่ได้นะคะ ฉันดูอยู่แล้วฉันงงมากเขาบอกว่าเคยเห็นคุณแม่มดดำไปที่บ่
คุณมดดำครับคุณนี่มารยาทไม่ดีนะครับอ่านเล่นโทรศัพท์ในรายการนะครับ
กำลังดูว่าเขาถามอะไรในรายการผ่านเพจเนี่ยแหละฮะ
ไทยรัฐกำลังนั่งดูไลฟ์สดเนี่ย รายการข่าวใส่ไข่
มันก็เป็นอีกมิติหนึ่งเหมือนกันว่าเราสามารถ อันนี้ไทยรัฐถ่ายทอดสุดเลยเหรอ
นี่นี่ขณะที่เราทำรายการอยู่รถวันนี้เขาบอกรถเมย์แต่งหน้าสวยมาก
อันนี้อยู่ในเพจไทยรัฐเหรอ นี่อยู่ไทยรัฐนี่ไง
นั่งเข้าไปในไลน์บางทีก็จะมีเด้งขึ้นมาพอเด้งขึ้นมาเราก็จะเปิดดูนะ
ออนไลน์เป็นไลฟ์สดอย่างเงี้ย เจ๋งเลย ถูกทุกวันนี้เขาบอกว่า
สดก็ดู จริง ไลฟ์ ไม่ใช่ไอจีนะ ไม่หนูเคยดูในไลน์ เด้งขึ้นมาเนี่ย
ก็ดูบ้างเลือกที่ชอบจริงแล้วถ้าใช้งานบ่อยสุดเนี่ย
ก็จะเป็นการโทรกับโซเชียลเนี่ยแหละที่เราใช้งานกันหนักสุด
ทุกวันนี้คุณจริงไหม โทรพวกเราก็ต้องคุยโซเชียลโอ้ย จริงมาก
แม่แองจี้นี่แหละ เต็มเหนียวเลย จริงๆแองจี้เนี่ยต้องติดตามตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่าแล้วยังไงเธอปกติปกติเธอชอบดูไลฟ์สดเหรอ
เวลาโดนด่าเขาก็จะด่าทันที

ไปตอนไหนคะขอหลักฐานที่ฉันไม่ยอม
เดี๋ยวเขาเอารูปมาให้ดูนะคุณแม่นะ

เออนะเอางี้หนูมีทางเลือกใหม่มาเสนอค่ะ

ที่มีซิมคู่กันสองเบอร์

คือเติมเงินครั้งเดียวที่เบอร์ไหนก็ได้ค่ะ

หรือว่าจะใช้คู่กับคนสนิท
คนในครอบครัวก็จะสะดวกขึ้นนะคะ
พร้อมโทรหากันฟรีต่างหาก

สองซิมเนี่ยเพียงหกสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง
งานนี้เรียกได้ว่าให้ทุกคู่ฟินกันได้มากขึ้น
ทั้งคู่จิ้นคู่แฟนคู่เพื่อนคู่รัก

คนบุรีรำส่งมาบอกว่าชอบรายการนี้มาก

เดี๋ยวบุรีรัมย์ บุรีรัมย์นี่นะฮะ
มาจากแบบว่าคนที่อังกฤษก็ดูอยู่
แองจี้เขาบอกเขาอยากจะตีปากหล่อนด้วยนะ

ตกลงเขาจะถอดแมทออกจากละครไหม

หรอช่วงหน้า พี่ ตอบเรื่องนี้ไปละครไหน พี่กำลังถ่าย ลิขิตรักอะ
โอ้ยขายไปเก้าสิบ เก้าสิบเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมั้งเหลืออีกไม่เยอะ

พี่หน่องนี่หลังนี่ต้องยอมรับเป็นคนดังไปอีก

เออบุภเพสันนิวาสกลายเป็นแบบว่าเป็นคนใน โซ เชียลไป เลยแหละรับรางวัลไม่ หวัดไม่ ไหว
แม้กระทั่งทุกวันนี้ด้วยความที่มีโซเชียล
เอ๊ะอะไรถึงผู้จัดเอ๊ะอะไรถึงเจ้าของบริษัทเลยเหมือนกัน
ต้องยอมรับฮะตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแมทพิรณี
พระศุกร์เข้าพระเสาแทรกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็ ตั้งแต่ออกมาบอกว่าโอเคละคบกับสงกรานต์อยู่จนแบบชาวเน็ต อืม
โอ้โหสิบคนด่าสิบเอ็ดคน
ทำไมมีเกินน่ะ เกินมาจาก
ก็คืออย่างคนอย่างพวกไอ้แจงแองจี้อย่างนั้นที่ไม่เปิดเผยตัวตน
ช่วงแบบว่าเป็นพวกสารเนี่ยสอดรู้เนี่ยอย่างพวกนี้จะมีอีกเนาะ
คือจะต้องมีแบบว่าพวกที่แบบสอดรู้สอดเห็นอีกประมาณสักอีกหนึ่งคน
แต่ อ่านแล้วแบบว่าจนแบบคนสงสารแมทเลยก็มีนะครับ
แสออกมาจนแม้กระทั่งละครช่องสาม
เขาบอกว่าเป็นตกเป็นประวัติการ ไม่เคยเหลือเลขหนึ่งขนาดนี้อ่าบ่วงนฤมิต
ก็พี่ไก่วรายุทธ์ก็เลยบอกออกขนาดพี่ไก่วรายุทธ์ต้องแบบว่าออกมาแบบว่ามันก็มีส่วนเหมือนกัน
บอกว่าให้หลีตาดู อันนี้คือละครเนอะ
จนละครเรื่องนี้ถ่ายไว้ตั้งนานแล้วอะในที่สุดเหลือแค่เก้าตอนเองเนาะ
อีกหนึ่งเรื่องตอนเป็นเกาหลีเนี่ยฉันเชื่อว่าทุกคนติดกันหมดเลยที่เป็นมนุษย์ต่างดาวถูกต้องไหมลิขิตรักข้ามดวงดาว
โอ้โหตอนนั้นคน ทุกคนดาราไทยพยายามแบบว่าดาราพระเอกไทยพยายามแต่งตัวเป็นเขาเนาะ
แต่งตัวทำผมเป็นเขากันหมดเลยดาราไทยอู้พยายามแต่งตัว
ตอนนั้นทุกคนก็อินกับว่าการเป็นพระเอกเกาหลีหมดดารา

เอามาทำเป็นลิขิตรักข้ามดวงดาว

พี่หน่องเขาบอกว่าเฉพาะค่าฉากเนี่ย

ก็น่าแหละเพราะว่าอะไรนะคอนโดของพระเอก
มันจะต้องถ่ายเป็นแบบสามร้อยหกสิบองศา

ข้างนอกล้วงเข้ามาข้างในต่อไปบ้านนางเอกเงี้ยติดกันห้องติดกัน
เขาบอกเลยเขาบอกว่าเฉพาะค่าโลเคชั่นไม่ต้องซื้อ
สร้างฉากถาวรเอาไว้ทำเอฟเฟคอยู่ที่ช่องสามเลย

ไอ้คอนโด เพราะมันต้องใช้ เอฟเฟกต์เยอะเพื่อถ่ายนี้ถูกไหมคะดังนั้นเนี่ย ถ้ามีคน
ว่าจะเปลี่ยนไหมก็คงไม่ได้เปลี่ยนหรอกใช่ไหม

คือคนไปถล่มไอจีของพี่หน่องอรุโนชา
เขาบอกว่าพร้อมกับเรียกร้องให้เปลี่ยนตัวนักแสดง

คาแรคเตอร์แมทเนี่ยตรงนะ
สำหรับนางเอกเรื่องนี้ คาแรคเตอร์ตัว
หน้าเวียงแล้วก็แต่ว่ามีความโก๊ะ มีข่าวหรือเปล่า

เขาบอกว่าคือแบบขอโทษคุณนายหน่องไว้ก่อน

ปัญหาคือพอมีพอมีเรื่องโซเชียลที่ที่
คราวนี้ก็ปลายบวกกันเข้าไป

คนดูมีทางเลือกมากมายถ้าไม่ดูละครเรื่องนี้สักเรื่อง
อันนี้คนที่วิจารณ์มาใช่ไหม คอมเมนต์ของคนเนาะ แต่แน่
เคืองเคืองมีความเคืองก็เลย
ส่วนใหญ่ก็เป็นแฟนคลับณเดชน์กันเยอะ
ทำให้แอปแอปต้องดีใจคือคนรักแอปกันทั้งประเทศจริง
อันนี้คือเข้าไปในไอจีพี่หน่อง
ไอจีพี่หน่องแทบจะระเบิดเลย

บางทีอาจจะเป็นนัมเบอร์วันอาจจะฟอร์มแองจี้
สมมุติสมมุติ ยกตัวอย่างแบบเห็นชัด

อย่างนี้เนาะขอดูสารคดีดีกว่าค่ะ
คนที่สองคนที่สามไม่มาเติมแล้ว ตืดอย่างเงี้ย มาจริง

เขามีร้านแบบเหมือนเป็นเวดดิ้ง

กลายเป็นว่าทุกกระแส

คือทุกอย่างที่เป็นภาพของเขามันกลายเป็นแบบทุกคนกลายไปมองแบบนี้
หมดเลยจริง โหดมาก เฮ้ยระวัง ไม่ แต่ถ้าสมมติไว้ พูดแล้วแม่จะตกใจ ของแรง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หงายท้องได้ยังไงมดดำ แม่กำลังจะพูดเรื่องอะไร สมมติแบบ

แบบว่าเรื่องนี้เกิดอยู่ดีนะมันพลิกล็อกนาง
ดังขึ้นมานั่นแหละคือสิ่งที่นางจะกลับมาได้เนอะ
ก็เอาเอาอันนี้มาฉายไงถ้าละครสนุกจริงคนก็ดู

ไม่รู้อะ งั้นเอาไว้ก่อนนะ ใช่ไหมล่ะ

เอาไว้เป็นโทรศัพท์บ้านเฉย เหลืองอ๋อยเลยเครื่องอะช่วงหน้ามาดูนะคะคอนเสิร์ตพี่ตูนซึ่งขายบัตรหมดไปแล้วเนี่ยนะฮะตอนนี้มีคน มิจฉาชีพ ขายเสื้อใช่ไหม
คือสองสามีภรรยาเนี่ยนะคะคุณ

คือคุณชาตรีกับคุณธัญนัทรัฐ

หลังจากนั้นเพราะว่าตนของและสามีเป็นแฟนคลับ

เขาก็เลยซื้อ สอง ตัวราคาตัวละ สี่ร้อยห้าสิบ

เพราะว่าเอ๊ะทำไมไม่ได้รับเสื้อยืดนะคะ

คนอยากได้ไงเราอยากได้

เขาไปแจ้งความแล้วอุ้ยใครที่โดนนะบอกบอกกันมา
ดังนั้นก็ต้องระวังเนาะตอนนี้ใครมาหลอกขาย

ใช่อันนี้ต้องเช็คดีก่อนอย่าไปเชื่อคนง่าย
คุณไอ้อภิษดาค่ะบอกเลยว่าหลบฝุ่นไปพักผ่อนสักนิดนึง
ใส่ชุดบิกินี่แบบว่าอาบแดดเซ็กซี่กันเลยทีเดียว

ฉันจากเนเธอร์แลนด์ เอฟ ซี ฉันจาก เป็นยังไงล่ะมุมมุมรู้ว่า เสย
ไปจากมุมที่อันตรายมาก มันมี

ที่บอกให้ว่ามุมนี้ถ้าหุ่นไม่ดีผิวไม่ดีจริงนะ

กินแต่นางก็กินนะแต่เวลาอยู่ที่กองก็กินแบบน้

คนหุ่นดีตลอดเวลาจริงคุณแม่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

ถึงตอนนี้เหมือนกับแบบจะเอาชีวิตเขาคืนให้ได้
ไปชิงเข้ามา ท่านผู้ชมลองดูนะฮะคืนนี้สี่ทุ่มครึ่ง

พรุ่งนี้กลับมาเจอกับข่าวใส่ไข่นะฮะไปกันก่อนสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ